มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นก็เยอะเหมือนกันนะคะ

มันเริ่มที่จิ้งจกคุณ ฉันไม่อยากดูดิอ๋อคุณกลัว

มันตัวแดง จิ้งจกประหลาดสีแดงทั้งตัว
ขอไม่ดูได้ไหมน่าเกลียดอะคุณ

จิ้งจกประหลาดนะคะมีสีแดงทั้งตัว
ใครเอามันไปย้อมสีหรือเปล่าเนี่ย คุณแต่มันแดงเถือกจริงๆเลยนะนายวุฒิไกรชิดนรงค์เจ้าของบ้านบอกว่าเขาเห็นจิ้งจกตัวนี้เกาะอยู่ที่ฝาผนังในห้องครัว มันเป็นความผิด
เห็นว่าแปลกดีก็เลยเอามือถือมาถ่ายเก็บเอาไว้
แปลกไปกว่านั้นก็คือมันไม่กลัวคนนะคะ
วิ่งหนี นี่ไม่ไปไหนเลยยืนอยู่นิ่งเกาะให้ถ่ายแบบนี้ค่ะ ครับ
คนในบ้านเขาก็แปลกใจกันพอเอาลงโซเชียลปุ๊บคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ
บางคนบอกว่ามันต้องมาให้โชคลาภแน่เลยเพราะไม่เคยเห็น
บางคนก็ไปขอบ้านเลขที่ว่าเอ๊ะคุณวุฒิไกรในบ้านเลขที่เขาเท่าไหร่นะ
บ้านเลขที่เขาคือสองสองแปดทับแปดหมู่บ้านทิวเขาหมู่สิบเอ็ดตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองเนี่ย
เขาก็ตอบไปแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะ
เขาแค่เห็นว่ามันแปลกเขาก็เลยถ่ายรูปลงไว้เฉย
จริงมันอาจจะเกาะอยู่ที่เหล็กแดงไหมคุณมันก็เลยเหมือนแบบเปลี่ยนสีเป็นสีแดง

ก็มันก็เพิ่งวิ่งมาจากเหล็กแดงในบ้านเขาสีแดงเยอะเห็นไหมล่ะ

จิ้งจกมันมีความสามารถในการเปลี่ยนสีไงล่ะ

มะละกอมันงอกมาจากมะพร้าว

มันต้องเป็น มะพร้าวออกจากมะพร้าว
มะพร้าวที่อยู่ใต้ต้นมะขามเออ

เจ้าของต้นมะละกอเนี่ยเป็นมะละกอไปงอกในลูกมะ
มาก่อนเลยคุณผู้ชมแล้วมันจะงอกมาได้ยังไง
มันเข้าไปอยู่ในลูกมะพร้าวได้ยังไงหรือมันยังไง
คือมันอาจจะเป็นแบบเม็ดมะละกอที่คนมากินไว้แล้วก็ตกทิ้งไว้ใต้ดิน
แล้วก็มีลูกมะพร้าวที่คนกินไว้แล้วก็วางทิ้งเอาไว้อะไรอย่างนี้

เหรอ ไม่มี เออมันออกมาหนึ่งเดือน
คือส่วนท้ายของมะพร้าวมันแห้งตายแล้วคุณ
เออก็มันเป็นลูกมะพร้าวแบบแก่เนอะ มันแห้งตาย
แล้วแต่ลำต้นของของมะละกอเนี่ยมันสูงสักแปดสิบเซนเนอะแต่กิ่งก้านสาขา
รอบต้นเนี่ยเขานับได้สิบเอ็ดก้านใบที่มันเขียวสมบูรณ์
แล้วก็ก้าวกั้นใบที่มันเป็นสีแบบเหลือง
เขาบอกว่าเออก็คนก็ไปแห่ดูไม่ใช่สิมันมีสิบเอ็ดก้านใบแต่มันมีสมบูรณ์อยู่ที่
ก้านใบที่เหลืออีกสองใบมันสีเหลือง

งงเหมือนกันนะคุณผู้ชมอีกที่หนึ่งที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
หรือว่าคือหินที่เป็นหอยหรือหอยที่มันกลายเป็นหินไปแล้ว

หน้าตามันเหมือนแบบพวกหอยกาบอะไรอย่างนี้เนาะ

คือเขาบอกว่าเขากวาดลานบ้านอยู่

วาดลานบ้านอยู่แล้วก็ไปเจอไอ้สิ่งนี้

ขอมาดูหน่อยซิตกลงมันหอยหรือหิน
เขาบอกว่าเผื่อจะได้เอาไปเสี่ยงโชคอุ้ย

เอาเหรอตกลงนี่ขาวแล้วนะ
จากเมื่อกี้สีดำตอนนี้ขาวโพลนเลยนะ

บอกว่ามันคือหอยนั่นแหละ
แต่มันคงเหมือนแบบอยู่นานจนมันกลายสภาพเป็นหิน
ความยาวเนี่ยหกเซนติเมตร
กว้างสี่เซนติเมตรน้ำหนักประมาณสักสองขีดได้
รูปร่างกับลวดลายเขาบอกว่าคล้ายหอยค่ะ
ก็หลายคนบอกไม่เคยเห็นมาก่อน

แต่จริงพวกไม้หรือว่าซากสัตว์อะไรต่าง
ที่มันที่มันถูกทับถมไปนานนานอะ

ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อเอามาฝากกันแล้วกันนะครับ